สวัสดีครับ
เหนือ ใต้ ออก ตก เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด
บนพื้นแผ่นดินกว่า ห้าแสน ตารางกิโลเมตร
ที่รวมกันแล้วเป็นประเทศไทย
ยังมีเรื่องราวแปลกใหม่น่าค้นหา
วิถีชีวิตที่ไม่คุ้นตา

ตื่นตา เปิดใจ
แล้วออกมาค้นพบความเป็นไทยที่ไม่คุ้นเคยกับเรา

วันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาอยู่บนพื้นที่สูงชายขอบ
แทบจะสุดเขตประเทศไทยกันเลย

พูดแค่นี้ก็น่าจะนึกออกแล้วนะครับ
ว่าเวลาตอนเช้านี่อากาศจะเย็นขนาดไหน ที่บ้านปัง

จีนได้แล้ว บนพื้น

ดู โอ้ยหนักเหมือนกันนั่นเนี่ยแข็งแรงจัง ดีครับ

ม แล้วพุ่งไป

งม้า

โอ้โห

เนี่ยไม่ธรรมดาเลย นี่ครับ นี่เลยกำลังเดินผ่านผมลองไปดูกันนะครับว่า
เขาไปไหนกัน โอ้โห อะไรกันเนี่ยอยู่ดีๆม้ากับ

ทราบนิดนึงว่าม้ากับล่อที่มารวมตัวกันเนี่ยกำลังจะไปไหนอะครับ

จะไปไล่ไปสวนนะครับ ครับผม เดินเลยครับ ครับผม ครับผม ครับ อ๋อเหรอครับเดี๋ยวจะเดินทางกันยังครับ ดีเลยครับเดี๋ยวผม ขอตามไปด้วยนะ ไปเลย เดินทาง

ว่าทำไมชาวบ้านต้องมีผู้ช่วยอย่างม้าและล่อ
เพราะถนนที่จะไปสู่ไร่ของพวกเขา

เพราะเป็นแค่รอยทางเดินเท้า

ต้องใช้การเดินเท้าเท่านั้น
ผมได้รับโจทย์จากทีมงานมาว่า
ให้เตรียมรองเท้าทนๆ สำหรับการเดินเขา หยุด อะไรอะ
แต่ลองดูของ ชาวบ้านกันสิครับไปเลยครับไปเลย

ว่าแปลงผักที่พวกเขาดั้นด้นไปเนี่ย

ข้ามเขากันเป็นลูกๆแบบนี้

อันนี้เราเดินมาประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ ครับ
เดินขึ้นเขามาตลอดทางเลย

อะไรอะ คล้ายๆกับผักชีครับ อ๋อผักชี

ส่วนที่เหลือจากขายก็เอาไว้กินครับ
เขาจะไปกับน้ำพริก

ทำไมแปลงผักต้องมาอยู่สูงขนาดนี้ครับ
ทำไมไม่ไปอยู่ใกล้ๆแถวบ้านๆ
แถวใกล้ๆแถวบ้านมันอยู่ต่ำไงครับ
ส่วนมากผักพวกนี้ปลูกแต่ข้างบนภูเขาครับ
มีหน้าเหรอเราก็เลยต้องขึ้นมาสูงขนาดนี้นะครับ

ครับผม

ดอกสีเหลืองๆนี้ คือว่ามันแก่แล้วกินไม่ได้ครับ
ก็คือผักเดียวกันนะครับผม
แต่เป็นผักที่แก่แล้วก็เลยกินไม่ค่อยได้

ผักขี้วัวนะครับผม

โดยรวมทั้งหมดน่าจะเก็บประมาณกี่โล
กว่าโลครับ ครับผม ใช้เวลานานประมาณ ร้อยกว่าโลโอ้โห ใช้เวลานานเท่าไหร่
ณสองชั่วโมงครับ โลละยี่สิบบาทครับ โลละเท่าไหร่ โลละยี่สิบบาทคุณ
ดชื่อผักขี้วัว หลายคนคงทำหน้างงๆ แต่ถ้าเรียก
ชื่อเลียนเสียงจีนกวางตุ้งว่า ตั้งโอ ก็จะคุ้นเคยขึ้น ผักขี้วัว หรือตั้งโอ
เป็นผักที่คนจีนนิยมมาก ตำราแพ

รุงตับ ม้าม และเสริมการทำงานของร่าง
กาย จึงไม่แปลกที่คนบ้านปางม้าที่มีเชื้อ
สายจีนจะนิยมปลูกกันนั่นเองครับ
ตอนนี้นะครับเราเก็บแปลงแรกเรียบร้อยแล้ว
นะเอ่อจากเส้นทางที่เราเดินขึ้นมาเห็น
ชัดเจนเลยนะครับว่ารถเนี่ยขึ้นมาไม่ได้นะครับ
ผมไม่มีทางเลยที่เราจะขนของขึ้นมาผ่านรถ
นะครับ เข้าใจเลยว่าทำไมเราต้องมีม้ามีลา
ช่วยแบกเพราะถ้าเกิดคนแบกอย่างเดียวเนี่ย
โอ้โหผมว่าเหนื่อยน่าดูเลยเพราะว่าต้องแบกลงไปนะครับผม
อย่างน้อยเป็นร้อยๆโลเลยไม่ว่าจะเป็นผักอะไรก็ตาม
แล้วผมได้ถามพี่ณนะครับว่าแค่นี้เสร็จหรือเปล่า
บอกไม่ใช่นะครับ วันนี้มีทั้งหมด สี่ แปลง
ผ่านไปแค่แปลงหนึ่งนะครับเหลืออีกสามแปลงปะสู้ๆไปกันนะครับไปอีกสามแปลงกันครับ ถ้านับระยะทางจากหมู่บ้านมาจนถึงแปลงผักแปลงแรก
จะสัก สามถึงสี่ กิโลได้ แต่วันนี้เราต้องเก็บผักอีก สาม แปลงนะครับ
รวมๆแล้วระยะทางวันนี้น่าจะเกิน สิบ กิโลเมตรครับ
และที่สำคัญเป็นทางขึ้นขึ้นลงลงเขา
ลองคิดถึงความเหนื่อยของพวกเขากันเองนะครับ

จะบอกว่าทางอันนี้เนี่ยมันชันกว่า ครับ

ยังไม่เหนื่อยครับ ไม่เหนื่อยเลยนะ ธรรมดาเลยใช่ไหม

บ่อยมา ทุกวันเลยไหม
ทุกวันเลยครับ Oh my god ทุกวันเลยเหรอ?
ตกลงแปลงอันนี้เป็นแปลงผักอะไรครับ ผักกาดเขียวครับ
อยู่แถวๆนี้ผมไม่เห็นเลยอะ ฮะ บนนู้นเหรอ บอลนั่นครับ ครับผม
ท่านผู้ชมครับ เห็นเขียวๆนั่นป่ะ ที่ดูขึ้นยากๆมากๆอะ
นั่นแหละครับคือแปลงผักอันที่สองนะครับผมผักกาดเขียวนะครับ
เอาม้าเข้าไป ไม่ได้ครับ ต้องแบกออกมานะครับ โอเคเมื่อกี้ได้ยินไหม
เขาบอกว่าม้าขึ้นไปไม่ได้นะครับ ต้องเอาตะกร้าแบกขึ้นไป เดี๋ยว
เด็ดๆแล้วก็ค่อยแบกลงมานะครับ ชันขนาดที่ม้ากับล่อเนี่ยยังขึ้นมาไม่ไหวเลยนะครับ
แล้วก็แดนเนี่ยจะขึ้นไหวหรือเปล่า Let's go. จะเดินไปในเนียม
แปลงผักที่ผมเห็นอยู่ตรงหน้าเนี่ยช่างแตกต่างกับสิ่งที่ผมคิดไว้เหลือเกิน
ที่แรกผมคิดว่าแปลงผักของพวกเขาจะกว้างใหญ่ กินพื้นที่บนเขาเป็นลูก
แต่นี่ไม่ใช่เลยครับ เพราะแปลงผักของพวกเขาขึ้นแซมอยู่บนเขาเป็นหย่อมๆเท่านั้นเอง
ถ้าเรามองจากไกลๆ แทบจะแยกไม่ออกเลยว่าที่นี่คือแปลงผัก
เพราะพวกเขาปลูกผักแทรกไปตามร่องดินร่องหิน เรียกว่าตรงไหนมีช่องว่าง
เขาจะปลูกผักตรงนั้น เรียกว่าพื้นที่ทุกหย่อมหญ้า บนภูเขา พวกเขาจะใช้ประโยชน์ให้หมดเลย
พี่นะครับผม ถามหน่อย อันนี้คือผักอะไรนะครับ อีกที ครับผม ผักกาดเขียวนะ

แล้วทำไมทำไมต้องมาปลูกอยู่ตรงนี้ครับ ง่ายกว่านี้ไม่ได้เหรอ? ครับ

เพราะว่าตรงนี้นะครับ เวลาแดดมันส่องเข้ามานะครับ ฝักมันจะไม่ขึ้นนะครับ
คือต้องหลบแดดนะครับโดนแดดเต็มๆไม่ได้ ครับผม

การดูแลไม่ต้อง ไม่ต้องใส่ปุ๋ยไม่ต้องดูแลครับปล่อยสารพิษ ใส่ปุ๋ย
อันนี้คือว่าธรรมชาติเอาน้ำค้างอย่างเดียวครับน้ำค้างก็พอแล้วครับ
นี่คือถือว่าเป็นข้อดีของการที่อยู่ที่หนาวนะครับผม
เพราะว่าไม่ต้องรอฝนไม่ต้องอะไรนะครับ ไม่ต้องมารดน้ำนะครับผมครับผมครับ
แค่น้ำค้างอย่างเดียว แค่นี้ก็พอแล้ว ครับ

เมื่อได้มาเห็นกับตาได้มาเดินตามรอยของพวกเขา
ผมรู้สึกว่าการกินผักครั้งต่อไปของผม มันดูมีคุณค่าแล้วยิ่งใหญ่เหลือเกิน
ตอนนี้ต้องขอพักเบรกระหว่างทาง ไม่ใช่อะไรหรอกครับ
แต่ผู้ช่วยของชาวบ้านกำลังหิว ม้ากับล่อยังต้องมีหยุดพัก

เส้นทางไปไร่ของชาวบ้านเนี่ยมีจุดให้พวกเขาแวะได้สองสามแห่ง
ตอนนี้เราน่าจะเดินมาได้ประมาณสัก สามถึงสี่ กิโล
แต่ชาวบ้านบอกว่าได้แค่ครึ่งทางเท่านั้น
เพราะฉะนั้นจะพักนานไม่ได้นะครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป